คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์เหมือนกัน
ก็เลยจะเอาสินค้าไปคืนแล้วไปทวงเงินคืนจากแม่ค้าชาวจีน
มันก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสมีมีดอิโต้มาข่มขู่กันด้วย

รปภดูด้วยค่ะ ไม่ได้หนีค่ะรปภ.

วางอาวุธลงค่ะ ไม่เกี่ยวกัน อันนี้มามาระวังตัว

ใครมีอาวุธอะ มาไป你不去，我跟你说，你不去就是干推。 เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ。
พื้นที่วังทองหลาง

ถ้าผมกลัวผมผมขโมยของอะผมไม่มายืนอยู่นี่หรอก

ใครเป็นใครในคลิปนี้อย่าเพิ่งงง

คือแม่ค้าสินค้าออนไลน์
ฝั่งชาวจีนนะนะ ใช่เป็นชาวจีนอ่า
ชาวจีนพูดภาษาจีนได้สลับกับภาษาไทยนี่แหละฮะ
ส่วนคนที่ถ่ายกันไว้เป็นครอบครัวของลูกค้า
ที่จะเอาสินค้าไปคืนให้แม่ค้าคนนี้
เพราะได้รับสินค้ามาไม่ตรงปกนะครับไม่ตรงปกนะฮะ

ย่านวังทองหลางกรุงเทพในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
คือหนุ่มลูกค้าคนนี้เข้าไปทวงเงินค่าสินค้าคืน
กว่ารังแต่สินค้าที่ได้มาไม่ตรงปก

แต่ทีนี้มาทวงถามถึงที่แม่ค้าไม่ยอมคืนเงินให้
แม่ค้าบอกไม่มีเงินก็เลยเกิดการโต้เถียงกันนะครับ
แล้วก็รอปภของหมู่บ้านก็ต้องเข้ามาสังเกตการณ์แบบนี้แหละฮะ
แล้วก็เมื่อกี้ถึงเหตุที่น่ากลัวก็คือ
แม่ค้าเนี่ยโอ้โหไปหยิบมีดอิโต้มาด้วยนะครับ
ด้านของนายวายุจันทรุปราคาอายุสี่สิบปี
เป็นนุ่มผู้สั่งสินค้าซึ่งถือว่าเป็นผู้เสียหาย
เห็นท่าไม่ดีฮะต้องโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยเคลียร์
ถอดรองเท้านี่คุณโป้โปะเข้าไปแบบนี้
เอามาฟาดหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็โวยวายใส่
แล้วก็ที่หนักไปกว่านั้นก็คือไปคว้ามีดอิโต้เนี่ย
ทำท่ามาขู่และจะฟันหัวของผู้ชายคนนี้ด้วยคุณ

ทีนี้ทำให้ฝั่งของลูกค้าก็ต้องหนีไว้ก่อน

สุดท้ายไม่โอนไม่โอนผมก็ต้องกลับไปเอาของกลับ ถูกไหม เอาของกลับ อ่า พอจะเอาของกลับยกขึ้นรถแล้ว คราวนี้โผล่หน้ามาละ ค่ะ ค่ะ
เอาไปไหนโวยวายแล้ว
ไม่โอนเงินให้ผมอะผมก็ต้องเอาของกลับ ค่ะ มันไม่ตรงปกไม่ตรงไซส์ผมก็ต้องเอากลับ
กำขี้ดีกว่ากำตด มันเป็นของของผมหลักฐานการโอนการซื้อขายมี ค่ะ ตอนนั้นที่ยกปังตอมาค่ะในความคิดคือคือยังไงคะกลัวไหมคะหรือยังไงอ๋อก็กลัวครับกลัวแค่จะฟันจริงครับ
นี่นะครับคือคุณวายุเขาก็เล่าให้ฟังนะ
สาวชาวจีนคนนี้นะฮะคุณคือเขาจะเอาซื้อแล้วไปขายต่อ

จ่ายเงินไปทั้งหมด สองแสนห้าหมื่น บาท
รังหนึ่งประมาณ ยี่สิบ ตัวคุณ
รัง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว

ทีนี้ของไม่ตรงปกแบบนี้ก็อยากเอาไปคืนอยากได้เงินคืน
แต่ทีนี้โหพอไปทวงแล้วกลับกลายเป็นเรื่องอย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับ
แล้วก็ทีนี้ฮะล่าสุดนี่คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ก็ต้องโทรเช็คเรื่องนี้กับเจ้าของบริษัท
เป็นผู้หญิงชาวจีนเหมือนกัน
เธอเปิดเผยผ่านทางโทรศัพท์ร้องห่มร้องไห้เลย
บอกว่ายืนยันเธอไม่ได้ช่อโกงเลย
แต่ว่าเป็นเรื่องการเข้าใจผิดระหว่างลูกน้องกับตัวของลูกค้า
ซึ่งทั้งคู่มีการเอาไปซื้อขายกันเองคุณ
โดยไม่ผ่านเจ้าของบริษัทก็คือเธอ

ตอนแรกเธอก็งงอยู่ว่าจู่เนี่ยทำไมทางนายวายุผู้เสียหายเนี่ย
ถึงจะมาขนสินค้าใหม่ออกจากบริษัทไปเลย
แล้วก็ยังชี้หน้าด่าเธอว่าขี้โกงอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนายวายุผู้เสียหายเนี่ย
เคยขู่จะทำร้ายร่างกายเธอแล้ว

เธอก็เลยต้องเอามีดอิโต้ออกไปเพื่อป้องกันตัว
ที่ผ่านมาเธอเองก็โดนคดีช่อกงจำนวนมากเหมือนกัน

เพราะมีคนเอาเอกสารของเธอไปปลอมแปลงลายเซ็นต์

โดยที่ตัวเธอเองไม่รู้เรื่องและไม่ได้กอดไว้เลย

ยังไม่ได้เงินคืนสักกระแดงเดียวเลย

เพราะฉะนั้นถ้ากรณีแบบนี้ลูกน้องที่เธอพูดเนี่ย

และเธอไม่รู้เลยว่าไอ้ลูกน้องตัวดี
ไปส่งให้กับลูกค้าแล้วมันผิดตามที่ลูกค้าสั่งซื้อมา
จริงมันเป็นเรื่องของลูกน้องกับลูกค้า
แต่ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้น
กลายเป็นว่าลูกค้ากลับมาแล้วก็จะมาหาเรื่องกับเธอ
ใช่ฮะสุดท้ายเธอก็ออกมาปกป้องตัวเองเหมือนกัน
เธอบอกว่าเธอก็ไม่ได้ตั้งใจจะเอามีดไปข่มขู่เขาเลย
แต่เขามาทั้งด่าทั้งทอทั้งขู่เธอด้วยเหมือนกัน

แล้วรองเท้าฟาดนั้นก็ป้องกันตัวใช่ไหม
นั่นแหละคือเราก็พยายามให้ฟังสองด้านนะ
ว่าอีกด้านด้านของแม่ค้าเขาจะว่ายังไงบ้าง

แต่ทีนี้ไอ้ปัญหาใหญ่สุดก็คือเรื่องของสินค้า

จะเปลี่ยนคืนให้ลูกค้าไหม ใช่ค่ะ